วันแรกนะฮะถนนทุกสายมุ่งไปหาลุงตู่ฮะ
ก็คืออภิปรายลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็มีคำถามว่าแล้วเขาผิดตรงไหนให้เอาปากกามาวง

รอบนี้เนี่ยล้มเหลวทุกด้านฮะ
จริงไม่ใช่ลุงตู่คนเดียวแต่ว่าเป็นการอภิปรายหกรัฐมนตรีด้วยกัน

นายกก็คือลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชารัฐนายก

แล้วก็ท่านศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคม
ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีเกษตร

เพิ่งมาแต่ก็มีปัญหาแล้ว
ดังนั้นถูกขึ้นเขียงเป็นหนึ่งในหกด้วย

ตกลงเมื่อวานท่านสมพงศ์จะอภิปรายใคร
พลเอกชาวลิศยงใจยุทธ์
ผลเอกประยุทธ์ยงใจยุทธ์

เอาล่ะแก้ไขเรียบร้อยแล้วอาจจะแอบเขินนิดหน่อย

ข้างๆก็แอบเตือนเวลาพลเอกชวลิตยงใจ

ก็เข้าสู่เส้นทางการอภิปรายไปก็จะมี
หัวหน้าพักผู้นำฝ่ายค้านก็คือหัวหน้าพักเพื่อไทย
รวมไปถึงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ท่านสงครามกิจเลิศไพโรธ

คลั่งอำนาจและค้าความตายค้าความตายคืออะไรมีส่วนต่างมีผลประโยชน์จากเรื่องของการจัดซื้อวัคซีนนะฮะ
สุดท้ายแล้วก็มีการอภิปรายกันไปตลอดวันเวลาที่เมื่อวานนี้
แต่นอกสภานอกสภาเนี่ย
มาอีกแล้วเหรอ ขับเฮา มาขับ มาด้วยเหรอ คู่ขนานกัน

ขอไม่ไว้วางใจประยุทธ์ใช้คำนี้ด้วยอีกคนนึง

สอนมวยวิธีรับมือแก้ไขวิกฤตโควิด

เอางี้กระซิบกันสองคนแต่คนได้ยินกันทั้งโลก
คณิตสองคนให้ลูกน้องลุงตู่จดเลคเชอร์ไว้เลย
จดเลคเชอร์แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยลอกการบ้านไปใช้เลย
เอาไปเสนอได้เลยหรือลุงตู่จะฟังเอง
ก็เอาไปใช้ได้เหมือนกันสอนงานกันแบบนี้เลยนะฮะ
และเช่นเดียวกันเรื่องของผู้กำกับโจ้มันดังเหลือเกิน
ถุงดังถุงดำ โจ้ถุงดำนะฮะรอบนี้อดีตนายกทักษิณหรือโทนี่วูดซัมบอกเหมือนกัน โจ้ถุงดำ
เลยว่าการรัฐประหารเมื่อเจ็ดปีก่อนเหมือนกับการใช้ถุงดำคลุม ถุงชนการเมืองไทยมาอย่างยาวนานกว่าเจ็ดปี อ๋อ ค่ะ
จะไม่มีการใช้วิธีการซ้อม
ไม่มีการใช้วิธีขุงถุงดำ
ถุงดำไอ้นี่เดนทันถุงดำพลาสติกด้วย
น่าจะเรียนแบบคอสชเขาใช้ถุงดำผ้า
คสชตอนจับนักการเมืองตอนที่ปฏิวัติเนี่ย
เขาเอาถุงดำเป็นผ้าสวมหัวนักการเมือง
แล้วก็เอาไปส่งถึงต่างจังหวัดไปขังไว้ตามค่ายทหารต่าง
อันนี้ ภูมิกับโจ้นี่น่าจะเรียนแบบคสช.
ไปใช้ทำใช้ถุงพลาสติกก็หายใจไม่ออกก็ตายอีก
คือโทนี่วูซัมบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่รัฐบาลเรียนแบบภูมิกับโจ้นะ
ภูมิกับโจ้เรียนแบบรัฐบาลเมื่อเจ็ดปีก่อนฮะ
แต่อีกคนนึงไม่พูดนี่โกรธกันตายเลยนะ
สพี่เต้มงคลกิจสุขสินธารา นนท์ โอ้โหร้อนแรงร้อนแรงไม่ร้อนแรงดูจากไหน โอ้โฮ เมื่อวานแรงมาก อะครับ
ดัชนีชี้วัดคือบรรดาองคลักษ์ลุงตู่ เวลาพูดสักสามสี่คำประท้วงครับ ค่ะ
เวลาพี่เต้พูด สี่ ห้า ครับประท้วงครับ นี่คือความร้อนแรงของสสพี่เต้มงคลกิจนะฮะชมบรรยากาศบางส่วน
ตายคาข้างถนนตายแบบอนาถ ตายจนต้องรอเตาเผา
ครับเชิญครับ ขออนุญาต ครับท่านประธานครับ

เดี๋ยวผมขอถอนคำพูดคำว่า
นายกเป็นคนหน้าทุเลศนะครับ ครับ
บอกว่านายกรัฐมนตรีก็ทำงานแบบ work from home

มันก็ไม่ค่อยมันก็ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ ไปบัตรมาครับ

บริหารประเทศแบบตัดสินใจพลาด
เพราะโง่เง่า ขออนุญาต เอ่ย
น่าจะเป็นตัวกาลีบ้านกาลีเมืองหรือเรียกว่าตัวเสนียดจั

นะครับขยับต่อไปดูลุงตู่บ้าง
หลังจากโดนฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพักต่างเนี่ย
รัวเป็นปืนสลุดแล้วลุงตู่ก็ลุกขึ้นชี้แจงยืนยันทุกเรื่องฮะ
ไม่มีทุจริตไม่มีทำผิดไม่มีเรื่องผลประโยชน์

แปลแบบนี้คือยืนยันว่าท่านทำหน้าที่อย่างสุจริตเสมอมา

แต่ท่านก็อภิปรายท่านอธิบายรายละเอียดทั้งหมดที่ผู้นำฝ่ายค้าน
รวมถึงหัวหน้าฝ่ายค้านรวมถึงสสในสภา

ทุ่มครึ่งมั้งประมาณสองทุ่มครึ่งเสร็จแล้ว
จบภารกิจการอภิปรายการชี้แจงวันแรก

แต่ก่อนออกชูสองนิ้วไว้ก่อนนะ

ดังนั้นการอภิปรายรอบนี้จะมีขึ้น

การอภิปรายจะมีขึ้นคือสามสิบเอ็ดสิงหา

อภิปรายลุงวันคนเดียวสามวัน

นะฮะนี่คือศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ตอนนี้การเมืองค่อนข้างที่จะร้อนแรงนะครับ